คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงค่ะ
มีคุณพ่อรายหนึ่งนะคะแจ้งความเอาผิด
อยากจะให้ดำเนินคดีกับทางโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าลูกชายคลอดออกมาได้สิบสามวันแล้วเสียชีวิต
แล้วที่ศีรษะของลูกชายมีบาดแผลซึ่งมันแปลกอะค่ะ
ไม่ได้รับคำชี้แจงอย่างชัดเจนจากทางโรงพยาบาลด้วย
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพัทลุงเพื่อเอาผิดกับโรงพยาบาลพัทลุงค่ะ เนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยค่ะมีบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่กี่วันนะคะ
นี่ค่ะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ ยี่สิบสามวันคุณพ่อบอกแบบนี้
คุณพ่อบอกว่าสิบสี่มิถุนายนภรรยาไปทำคลอดที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ทารกที่ออกมาเป็นเพศชายน้ำหนัก สองจุดเก้า กิโลกรัม
พอหลังคลอดพยาบาลนำเข้าตู้อบก็มีสายระยงระยางนะคะ
คลอดสองวันเนี่ยต้องให้เลือดลูกชาย
แล้วสังเกตเห็นมีแผลที่ศีรษะของลูกชายตอนที่พยาบาลมาเช็ดตัว
พ่อบอกว่าตอนนั้นก็สงสัยพยายามขอดูแผลที่ศีรษะของลูกชาย
พยาบาลไม่ให้ดูและไม่ชี้แจงอะไรด้วยอะค่ะ
คิดว่าแผลที่ศีรษะของลูกเราเนี่ยเกิดจากอะไร?
ผมผมว่าต้องต้องมีสาเหตุนะครับถ้าเป็นก็เป็นตั้งแต่ตอนคลอดครับ
ตอนนี้ญาติห้ามเข้านะครับ ญาติห้ามเข้าแล้วก็มีเคสฉุกเฉิน
จะเข้าดูได้ อืม
กรณีของผมนี่เขาวิ่งออกมาบอกเลยว่าห้ามเข้า
คุณพ่อก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ

แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตำรวจบอกว่า
ก็เป็นเหตุผลเป็นสิทธิ์ของทางโรงพยาบาล
สักสิบวันอาการก็ไม่ดีขึ้นก็เลยขอให้ทางโรงพยาบาลพัทลุงนำลูกชายส่งต่อโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ผ่านไปสิบสามวันลูกชายเสียชีวิตนะคะแพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากภาวะขาดอากาศหายใจ
รวมแล้วลูกชายมีชีวิตอยู่ ยี่สิบสาม วันนะคะพอนำศพลูกชายกลับมาบ้านเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาคุณพ่อบอกว่า
ก็เห็นแผลที่ศีรษะของลูกชายจริงๆสามแผลค่ะคือทางโรงพยาบาลเนี่ยใช้วิธีปิดแผล แล้วก็เหมือนกับเป็นแผ่นคล้ายหนังศีรษะค่ะ
เอามาปิดเอาไว้ปิดแผลเอาไว้ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้เลยแต่ด้วยความที่ครอบครัวก็ติดใจแผลเนี้ยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็เลย
สังเกตนะคะลอกแผ่นที่คล้ายหนังศีรษะพยายามจะลอกออกเปิดออกดูเป็นแผลจริงๆทางครอบครัวก็เลยถ่ายภาพเอาไว้ค่ะ
ทีนี้ค่ะ ทางครอบครัวเลยติดใจสงสัยว่าแล้วทำไมทางโรงพยาบาลพัทลุงไม่แจ้งรายละเอียดเหมือนกับปิดบังอะไรเอาไว้บาดแผลที่ศีรษะทำไมไม่บอกว่าเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมต้องปิดบังด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงในแพทย์จรุงบุญการพร้อมด้วยแพทย์หญิงเสริมศรีปฐมพานิชรัตน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงก็แถลงชี้แจงถึงเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นแผลที่เกิดจากการกดทับเนื่องจากว่าหลังคลอด
เด็กไม่ร้องไม่หายใจตัวเขียวเด็กเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงขยับ
ขยื่นไม่ได้ก็เลยเกิดแผลกดทับขึ้นได้ง่าย
ด้วยความที่ผิวหนังศีรษะยังเป็นผิวอ่อนก็เลยเกิดแผล
ก็ได้ให้กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทารกแรกเกิดดูแลอย่างใกล้ชิด
ใส่ท่อช่วยหายใจให้เลือดเพราะว่าเด็กเกิดภาวะความดันเลือดต่ำ
ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าขณะทำคลอดหมอไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรอื่น
ที่จะทำให้เด็กมีบาดแผลที่ศีรษะนะคะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยเอาก้นลงก็เลยผ่าคลอดค่ะ
หลังจากดูแลไประยะหนึ่งปรากฏว่าอาการอ่อนแรงเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ
กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นว่า เป็นภาวะที่มีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ
แล้วก็เริ่มมีแผลกดทับที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็ผ่านไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ของเด็กก็ต้องการที่จะไปดูแลต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะ
ซึ่งทางกุมารแพทย์ทางพัทธลุง
ก็ได้ดำเนินการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนักสงขลานครินทร์ตามความต้องการ
ทางด้านของ นายไพศาลเกื้ออรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง
ก็บอกว่าก็เพิ่งได้รับเรื่องนี้หลังจากที่เป็นข่าวเมื่อคืน
ก็จะมีการเยียวยามีการสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่ว่าต้องรอการรายงานข้อมูลอย่างละเอียดจากทางโรงพยาบาลพัทธลุงก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะบาดแผลเป็นลักษณะแบบนี้ที่ศีรษะของเด็ก
วันนี้ทางพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทธลุง
ก็เรียกตัวคุณพ่อมาคุยเพิ่มนะคะ
เพื่อนำรายละเอียดมาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็จะมีการสอบสวนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ครับ